ดูเหตุการณ์นี้หน่อยฮะนี่ก็เลือดร้อนเหลือเกิน
เมาด้วยนั่นแหละนะรายเดอร์คนนึงนะฮะ
มีเรื่องมีราวกับหนุ่มโรงเหล็กที่เป็นคู่อริกันอยู่แล้วนะครับ
มาเจอกันอีกในวงเล่านะทีนี้ก็ชกต่อยกันสู้ไม่ได้
กลับไปบ้านไปเอาปืนนะฮะมายิงเขาเนี่ยเจ็ดนัดนะครับ
ตายคาซอยเลยครับทุกผู้ชมครับ
นี่คนก่อเหตุนะฮะ คือภรรยาเนี่ย เดินออกมาเพื่อจะไปบอกคู่อริของเขา
ให้กลับไปก่อน เพราะสามีเนี่ยกลับไปเอาปืนที่บ้านมาแล้ว
แต่ว่านี่ฮะวิ่งแซงหน้าภรรยา
คือในกล้องวงจรปิดมันได้ยินนัดเดียวแต่ความจริงยิงเจ็ดนัดนะฮะ

ที่เลยแล้วก็เนี่ยบอกเมียตัวเองบอกให้โทรแจ้งตำรวจมาเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางซอยพุทธบูชาสามสิบแปดนะครับ
แขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพนะฮะ
หนุ่มรายเดอร์ที่ถอดเสื้อแล้วมีคนล็อกนี่ปืนยังอยู่ในมือนี่ฮะ
เอาปืนไปยิงหนุ่มโรงเหล็กคู่อริกลางวงเล่า
จนเขาเสียชีวิตคาที่เลยนะฮะ
คนที่วงเล่านี่ฮะตกอกตกใจ
เมียของเขาก็พยายามดึงออกมาจากวงเล่า

เขาก็กลัวจะก่อเหตุซ้ำอีกกลัวจะไม่หยุดนะครับ
แต่มือยิงเนี่ยเขาบอกกับเมียเขาบอกให้โทรไปหาตำรวจเลย ค่ะ
บอกว่าเขาเนี่ยยิงคนตายไม่หนีไปไหนนี่
เขาก็ยกโทรศัพท์โทรหาตำรวจเลยนะฮะ
หลังรับแจ้งเหตุสนราชบุรณะมากับแพทย์นิติเวชนะครับ
มากับทางร่วมกระตันยูด้วยมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ

หน้าบ้านพักหลังหนึ่งในซอยพุทธบูชาสามสิบแปดนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายบุญธรรมนามโคตรอายุสี่สิบสี่ปี
เขามีอาชีพเป็นช่างโรงเหล็ก
นี่เสียชีวิตอยู่พื้นถนนกลางซอยนะฮะ
นุ่งกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ
ถูกยิงด้วยปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุด
กระสุนนี่เข้าไปเจ็ดนัดนะครับ
ปลายคางหนึ่งนัดแขนขวาหนึ่งนัดชายโครงซ้ายหนึ่งนัด

หน้าอกซ้ายหนึ่งนัดน่องซ้ายหนึ่งนัดฝ่ามือขวาอีกหนึ่งนัด

มีหัวกระสุนสองหัวนะฮะนี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุ
โอ้โหนี่ฮะ นายบุญธรรมนะครับ
ส่วนมือยิงนะครับผู้ก่อเหตุชื่อนายกิติกรนะครับ
กิติกรอายุสามสิบเก้าปีเป็นรายเดอร์
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ยังเมาอยู่เลยนะตอนตำรวจมาถึงเมาแบบ
เมาแล้วนี่เมาสลับกับอ้วกอะ คือเมาหนักเลยอะ ค่ะ
นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปค้นที่บ้านต่อ
บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ร้อยเมตรฮะ
ที่เขากลับมาบ้านแล้วก็มาเอาปืนมายิงเขาเนี่ย
เจอปืนกึ่งอัตโนมัติแบบไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอกนะครับ
แล้วกระสุนบางส่วนที่ยังไม่ใช้งานด้วยก็ยึดไว้เป็นของกลาง
นี่นะฮะ นายกิติกรให้การว่าผู้ตายเป็นคู่อริเก่ากับเขา
เคยมีปัญหาในวงเล่ามาก่อนหน้านี้
แล้วเขาเคยถูกผู้ตายใช้มีดไล่ฟันมาครั้งหนึ่ง
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อคืนเนี่ย นั่งดื่มเหล้าอยู่แล้วก็เมา
แล้วผู้ตายขี่จักรยานมาหาเพื่อนในซอยพอดี
ก็เลยมีการโต้เถียงมีปากเสียงแล้วก็ชกต่อยกันอีก
แต่สู้ไม่ได้เลยวิ่งไปหยิบปืนที่บ้าน
ซึ่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตสั่งซื้อมาทางอินเทอร์เน็ต
ในราคา แปดพัน บาทแล้วเอามากระหน่ำยิงเขาจนเสียชีวิต
ก็เนี่ยเรื่องของปืนเนี่ยไปซื้ออินเทอร์เน็ตเนี่ย
เห็นไหมคือนี่ดูนะฮะนี่ชกกับเขาแล้วสู้ไม่ได้

กลับมาที่บ้านแล้วก็มาเอาปืนที่บ้านนะฮะ
ซึ่งตอนที่กลับมาที่บ้านเนี่ย ภรรยารู้แล้ว ว่าสามีเมาแล้วกลับมาเอาปืน
ภรรยาก็เลยเดินออกมาจากบ้าน

ฮะ
แฮมเข้าไปบ้านเลยแฮมนี่คือชื่อคนตายชื่อเล่นคนตาย

นายกิติกรวิ่งแซงหน้าภรรยาแล้วไปยิงใส่เขาเลยเจ็ดนัด
เขาก็ล้มฟุบเสียชีวิตอยู่คาที่เลยโดนเข้าไปเจ็ดนัดนะฮะ
นี่แล้วก็ผู้คนแถวนั้นช่วยกันล็อกตัวไว้เขาก็บอกเมีย
บอกให้โทรหาตำรวจเลยไม่หนีไปไหนหรอกแล้วตำรวจก็มา
สองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีช่วงเวลานั้นนะฮะ
แล้วสุดท้ายตำรวจก็มาคุมตัวไว้ได้นะครับ
ตอนที่ถูกปืนยิงใส่ไปเจ็ดนัดเนี่ย
ผู้ตายก็พยายามไปหลบแล้วนะครับ หาเก้าองเก้าอี้พลาสติกขึ้นมาป้องกันตัวกันกระสุนแต่มันเอาไม่อยู่ฮะ
สุดท้ายโดนเข้าไปเจ็ดนัดเสียชีวิตคาที่
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปได้คุยกับนายวัลลบ
ที่เป็นชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุ เขากับเพื่อนรวมห้าคนซึ่งก็รวมทั้งกิติกรที่เป็นมือยิงด้วย
กันอยู่ที่แคร่ไม้หน้าร้านค้าที่เป็นจุดเกิดเหตุนะฮะอยู่กลางซอยพุทธบูชาสามสิบแปด จนเมื่อคืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
นายบุญธรรมผู้ตาย ขี่จักรยานเอาเห็ดมาให้บ้านข้างแถวนั้น
พอเห็นเขานั่งตั้งวงเล่ากันอยู่ก็เลยมาร่วมวงด้วยมานั่งด้วย
ก็คุยกันอยู่สักชั่วโมงนึงแต่แน่นอนว่าตัวของนายบุญธรรมผู้ตาย
เพิ่งเข้ามานั่งด้วยกับนายกิติกรที่นั่งอยู่ก่อนแล้ว
คือชาวบ้านรู้กันดีว่าเขาก็เป็นคู่อริไม่ค่อยถูกกันอยู่
ทีนี้ก็เริ่มพูดจาแขวะกันไปแขวะกันมาแล้วก็ชกต่อยกัน
เพื่อนในวงเล่าก็ช่วยกันแยกทั้งคู่ออกจากกัน
แต่กิติกรเนี่ย เดิน กลับไปที่บ้านบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงร้อยเมตรอะ
มุ่งก้าวแบบจ้ำอ้าวกลับไปที่บ้าน
คนในวงเล่าเนี่ยคิดว่าเออเรื่องคงจบแล้วมั้ง
ชกต่อยกันแล้วแบบ ถูกแยกสู้ไม่ได้อะไรตัวเล็กกว่าก็
เขาคงเดินกลับบ้านแล้ว ไม่มีใครคาดคิดนะฮะ
กลับไปบ้านไม่ถึงสิบนาทีอยู่เนี่ย เดินกึ่งวิ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่ผู้ตายไปสามนัด ค่ะ
เนี่ยที่วิ่งแซงเมียไปเนี่ยยิงใส่ก่อนสามนัด
นายบุญธรรมเนี่ย โดนไปสามนัดเขาก็พยายามหาที่บัง
คว้าเก้าอี้พลาสติกได้ตัวหนึ่งก็ยกขึ้นมาบังตัว
แต่นายกิติกรตามเข้าไปยิงอีกสี่นัดนะฮะ
โดนไปเจ็ดนัดครับเสียชีวิตคาที่
มีทางฝั่งญาติของผู้ตายนะครับให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่าผู้ตายเขาเป็นคนที่อยู่ตัวคนเดียวนะครับไม่มีครอบครัว
ก็ชอบดื่มเหล้านะอย่างนี้ฮะคุณป้าอุสาที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
บอกว่าบุญธรรมเนี่ยเขาเป็นญาติห่างๆเท่าที่ทราบก็คือกิติกรมือยิง
เคยขู่ว่าจะยิงบุญธรรมมาแล้ว ปมเหตุก็เนื่องจากกิติกรเนี่ย
เขาไม่ค่อยพอใจที่บุญธรรมเนี่ย ไปสนิทสนมกับพ่อของเขา
เหมือนกับระแวงว่าว่าบุญธรรมเนี่ยจะมาหลอกพ่อเขามาหลอกเงินอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
แต่การก่อเหตุแบบนี้เนี่ยทางญาติฝั่งผู้ตายบอกว่ามันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า
คือเอาปืนมายิงกันแบบเจ็ดนัดเลยมันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับชุดสืบสวน คุมตัวผู้ต้องหาคือนายกิติกร
จากห้องสอบสวนจากห้องคุมขัง นี่ฮะ คุมตัวออกมานะครับจากห้องสอบสวน
นำเข้าห้องคุมขัง ของโรงพักนะฮะ สนราชบุรณะ
คือช่วงนี้ก็สีหน้าเคร่งเครียดเลยเบ้าตาข้างซ้ายมีรอยช้ำด้วย
น่าจะเกิดจากการชกต่อย ก่อนที่จะเอาปืนไปยิงเขา
แต่คงส่างเมาแล้วล่ะ นี่ ติก็ไปตามข่าวมานะฮะ ค่ะ
เราก็พยายามถามถึงมูลเหตุจูงใจที่เกิดขึ้นนะครับ
เขาก็เดินก้มหน้าก้มตาส่วนมากเวลาถามอะไรก็พยักหน้าตอบอย่างเดียว
ที่เขาอ้างเนี่ยเขาบอกสาเหตุเกิดจากผู้ตายชอบมาหลอกของเงินของพ่อเขา
แล้วเขาก็กังวลเรื่องลูกนะเป็นห่วงลูกมากในตอนนี้
เขาบอกถ้าเขาย้อนเวลาได้เขาจะไม่ทำนะ
แล้วแล้วแล้วที่เขาดูถูกพ่อพี่ยังไงครับ เขาขอเงินพ่อพี่บ่อยไหมครับ บ่อยเหรอครับ แล้วก็ทำอะไรกับพ่อพี่ไหมครับ แล้วเขาทำอะไรอีกไหมครับผม พี่คะเห็นบอกว่าตอนนี้ห่วงลูกใช่ไหมคะเออไม่อยากให้ลูกรู้ใช่ไหมคะพี่ ตอนนี้ได้คุยกับทาง ภรรยาเป็นยังไงบ้างคะ สบายใจขึ้นไหมพี่ ตอนนี้เราสำนึกผิดไหมฮะจากเหตุการณ์ที่เราทำไป ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราจะทำอย่างนี้ไหม
คือผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าผู้ตายเนี่ยชอบมาตีสนิทพ่อเขา
ซึ่งก็แก่มากแล้วบางทีก็มาหลอกขอเงินมั่ง
หลอกให้พ่อเขา ไปวัดเอาข้าวเอาของจากวัด มาให้ตัวของผู้ตายบ้างอะไรบ้างเนี่ย
เขาก็เลยไม่ค่อยพอใจพยายามไม่ให้มายุ่งก็ชอบมายุ่งเนี่ย
อันนี้ผู้ต้องหาเขาอ้างนะฮะกล่าวอ้างนะฮะ
ให้ความเป็นธรรมผู้ตายเขาด้วยเพราะว่าเขาไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้ว
ภรรยาของคนก่อเหตุนะครับ ที่เราเห็นในกล้องวงจรปิด
พยายามจะเดินไปบอกให้ผู้ตายเขากลับเข้าบ้านไปก่อนเนี่ย
บอกว่าหลังจากที่สามีชกต่อยกับผู้ตายสามีวิ่งกลับมาที่บ้าน
ตอนนั้นเธออยู่ที่บ้านนะฮะ วิ่งมาเพื่อจะมาหาปืนจะมาเอาปืน
เธอบอกเธอเห็นแล้วเห็นท่าทางแล้วไม่ค่อยดี
เธอก็เลยออกอุบายนะบอกว่าปืนอยู่ชั้นสอง
อยู่บนชั้นสองความจริงอยู่ชั้นล่าง
เธอบอกเธอตั้งใจจะให้ขึ้นไปถึงชั้นสองเพราะข้างบนเนี่ยเป็นห้องนอนที่มีลูกสาวสองคนนอนอยู่
เพื่อเห็นลูกแล้วจะใจเย็น
ระหว่างเนี้ยที่สามีเดินขึ้นชั้นสอง เธอบอกเธอเดินออกจากบ้าน
แล้วเดินมาที่วงเล่าที่สามีมีเรื่อง
เพราะเธอรู้ว่าสามีมานั่งกินเหล้าอยู่
แล้วตะโกนบอก แฮมแฮมกลับไปก่อน

แต่สามีเนี่ยคงจะหาปืนไม่เจอที่ชั้นบนแล้วลงมาชั้นล่าง
แล้วมาเอาปืนที่ชั้นล่าง วิ่งแซงเลย ค่ะ

แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ รังแก่พ่ออย่างนี้เขาก็ไม่ชอบไปทำร้ายคนในครอบครัว

เหมือนเชิงใช้ไปในทางที่ขโมยของอะไรอย่างนี้ค่ะ
โมยยังไงครับผม เขา
โมยของวัดแล้ว คนที่เห็นก็ว่าพ่อเป็นคนหยิบแต่หยิบมาให้เขาอย่างเงี้ย

กินเส้นกันแล้วเวลาเจอหน้ากันอะไรทำยังไงครับทำกันยังไงครับ
ก็พยายามจะเลี่ยงกันตลอด
ถ้าเจอหน้าก็มันจะด่ากันบ้างอะไรบ้างแต่ครั้งนี้ที่รุนแรงที่สุดก็คืออย่างนี้
นี่แหละฮะแม่แล้วผู้ต้องหาบอกเป็นห่วงลูกสองคนเนี่ย
ห่วงตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ ค่ะ

นี่ภรรยาบอกอุตส่าห์ออกอุบายให้ขึ้นไปหาปืนบนห้องนอน
เผื่อจะเห็นหน้าลูกแล้วจะใจเย็นลง
หยิบปืนวิ่งแซงปู๊ดไปยิงเขาตายเลย

หลังจากออกจากนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะครับ
ญาติรับไปชาปนกิจทันทีนะครับที่วัดประเสริฐสุทธาวาสนะครับ
ก็มีภรรยาของผู้ก่อเหตุที่ไปร่วมแสดงความอาลัยด้วย
ไปจุดทูบขอเข้ามาศพแทนสามี
ส่วนตัวของนายกิติกรถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
เรื่องของอาวุธปืนที่ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย
เรื่องการพาอาวุธปืนด้วยเรื่องการ ยิงปืนด้วย ค่ะ
ท่านผู้ชมบอกว่าคดีนี้อยากให้ขยายผลไปถึงคนที่เขาขายปืนให้ด้วย

ค่ะ หลายข่าวที่เราเล่าไปอะ ซื้อปืนทางอินเทอร์เน็ต
ก็เวลาจับยาบ้ายังต้องขยายผลไปหาว่าเออซื้อมาจากไหนรับมาจากไหน
ไอ้คดีเด็กวัยรุ่นเด็กอาชีวะหรือคนที่เอาปืนเถื่อนซื้อปืนมาทางอินเทอร์เน็ตมายิงกันเนี่ย